นายภรกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานพิธีบวงสรวงพระอนุสาวรีย์พลตรีพระพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม

นำส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชน
โดยมีประชาชนมาร่วมรำบวงสวงกว่าหนึ่งหมื่นคน
ทุกคนสวมเสื้อสีแสดหรือสีของดอกทองกวาว
ผ้าถุงทอมือสีเข้มพาดด้วยผ้าเบี่ยงหรือสบาย
ผมทัดด้วยดอกทองกวาวรำบวงสวงสะดุดี
นำมาลัยกรถวายถือเป็นประเพณีตั้งแต่
พระอนุสาวรีย์ตั้งแต่แต่งตั้งพระอนุสาวรีย์ที่ผ่านมา
สำหรับการรำบวงสวงของประชาชนนั้นมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ
ตั้งแต่รำบวงสวงล้อมรอบพระอนุสาวรีย์ก็ถูกขยายไปบนถนนห้าสาย
เหมือนกับรัศมีสีแสดห้าแฉก

มีการงดรำบวงสวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อย
ก็มีการรำกระจายไปยังจุดต่าง
แล้วก็มีการถ่ายทอดสัญญาณไปยังพระอนุสาวรี
แต่ว่าปีนี้กลับมารำที่พระอนุสาวรีย์อีกครั้ง